นี้งุ้ยเลิกกันจริงแล้วจ้า

นะคะสำหรับพ่อหมีอย่างพี่โอ๊ตปราโมทประธานนั่นเอง
ว่าเขาแต่งให้น้องเจนนะมั้ย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท คือหลายคนอย่างนี้
มันมีการจับผิดนี่แหละจากคอมเมนต์ของคุณท่านนี้เลยนะครับ
คอมเมนต์ในโลกโซเชียลของเขาเนี่ยบอกว่า

แฟนพี่โอ๊ตกับพี่โอ๊ตเนี่ยเขาอันฟอร์ไปแล้วนะ

ล่าสุดนี้นะคะเห็นว่าแหล่งข่าววงในให้ข้อมูลมาว่า

หลายเดือนแล้วด้วยนะคะ โดยเหตุผลที่เล่ากันนะคะเขาบอกว่าจู่ๆฝ่ายชายเนี่ยก็เดินไปบอกฝ่ายหญิงว่าเฮ้ย you ไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกัน เงี้ย ตอนนี้ไม่มี passion เอาจริงเหรอ
แล้ว Passion แปลว่าความปรารถนาแรงกล้าอะไรอย่างนี้หรอ แล้วก็เรื่องมันยังไม่จบตรงนั้นค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นเขาว่ากันว่า

ชนิดที่ว่าเป็นโอตะตัวพ่อเลยนะ

แล้วก็ไปคอมเมนต์ทุกช็อตนะคะแล้วก็
มีไปอัดรายการพี่โอ๊ตเขาเป็นพิธีกรในรายการ

มีเพลงแฟนซองมาด้วย
คือแต่งให้ เนี่ยคือมันเป็นแบบเหมือนคำอุทาน งุ้ยเนี่ยเหรอที่เธอบอก

อุ๊ยอันนี้แต่เปลี่ยนเป็นงองูนะคุณผู้ชม

อันนี้เขาบอกว่าแหล่งข่าวระบุมาอีกว่าไม่ใช่น้องเจนนะ
น้องเจนเนี่ยตัวหลอกน้องเจนเนี่ยเป็นแค่คนที่พี่โอ๊ตเนี่ยเอ่อ
เฉยน้องเขาน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ
ไปต่อแถวรอจับมือน้องเจนแต่ไม่จับ
ก็เลยเขินไม่กล้าจับมือน้องนั่นเองนะคะ
แต่คนที่เป็นตัวจริงคนใหม่มาแรงตอนนี้เขาบอกว่าเป็นนางงามสายสะพายใหญ่ซะด้วยนะคะ
ระดับประเทศเลยชื่อย่อว่าชอช้างนั่นเองเดี๋ยวไปหากันเองแล้วกันคุณผู้ชม
ออกตัวแรงแรงด้วยการควงกันไปงานแต่งเพื่อนฝูงนะจ๊ะ
งานนี้ก็ต้องเดี๋ยวไปเช็คไทม์ไลน์ด่วนแล้วกันนะคะว่า
ตอนเลิกกับตอนพาคนนี้ไปออกงานเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า ช่วงนี้เรื่องรักซ้อนนี่มันฮอตจริง